คุณผู้ชมพื้นที่ที่อากาศร้อนเนี่ยยังคงรายงานกันมาอย่างต่อเนื่อง
แต่เอาจริงนะพอพูดถึงหน้าร้อน
ถ้าเกิดเราตัดเรื่องของความร้อนออกไปไปมองข้อดีของมันก็มีเหมือนกันนะ
อย่างหน้าร้อนผลไม้มันออกเยอะเลยใช่ไหมเป็นฤดูผลไม้

ราชาผลไม้ทุเรียนราชินีผลไม้มังคุดอะไรแบบนี้
แต่ทีนี้ค่ะพูดถึงเรื่องราคาของทุเรียนที่หน้าสวนเนี่ย
มันแพงกว่า หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม แล้วมันเป็นแบบนี้ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วอะค่ะ
ชาวสวนเขาทำไงทีนี้เขาไปโค้นต้นไม้ต้นอื่นหมดเลย
จะมาปลูกทุเรียน ทีนี้ค่ะทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ค่ะ

เพราะว่ากลัวไงว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมาปลูกทุเรียนกันหมด
เดี๋ยวมันจะไปเกิดปัญหา ล้นตลาดไปอีก
ใช่จะไปซ้ำรอยเหมือนกับยางพาราหรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะนายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
บอกว่าจากข้อมูลพื้นที่ปลูกผลไม้สี่ชนิด
ก็คือทุเรียนมังคุดเงาะแล้วก็ลองกอง

ก็คือจันทบุรีระยองแล้วก็ตราด

พื้นที่ปลูกผลไม้ทั้งสี่ชนิดเนี่ยนะ
สูงกว่า หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ไร่

คิดเป็นร้อยละก็คือร้อยละ๑
ทุเรียนถือว่าปลูกเพิ่มขึ้นมากที่สุดนะคะ

ละ ยี่สิบจุดสี่เก้า ราคาหน้าสวนเฉลี่ยกิโลกรัมละกว่า หนึ่งร้อย บาท
ก็เลยทำให้เกษตรกรโอ๊ยมาปลูกทุเรียนดีกว่า
โค้นต้นไม้ต้นอื่นมาปลูกทุเรียนกันทั่วประเทศ
ดังนั้นก่อนที่ทุเรียนปลูกใหม่จะให้ผลผลิต
ในอีกสักถ้าเกิดว่าลงปลูกแล้ว
ก็เลยต้องสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปสำรวจความต้องการของตลาดในประเทศด้วยต่างประเทศด้วย
รวมถึงสำรวจพื้นที่ปลูกจริงในปัจจุบัน
กลัวไงคุณผู้ชมเดี๋ยวปัญหามันจะมาซ้ำรอยกับยางพารา
เพราะว่าหลายปีก่อนคุณจำได้ไหมล่ะ
ยางพาราสูงถึงกิโลกรัมละร้อยกว่าบาท
แล้วตอนนั้นเกษตรกรเขาก็ขยายการปลูกจากเดิม
ปลูกยางพาราแค่ภาคใต้ใช่ไหมก็เลยขยายไปทุกภาคอะค่ะ
จนทีนี้ทำยังไงผลผลิตมันล้นตลาด
ราคามันก็ค่อยดิ่งลงมาดิ่งลงมาแล้วก็ต่ำอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นก็เลยต้องมีการสำรวจความต้องการของตลาด
แล้วก็พื้นที่ปลูกทุเรียนเอามาวางแผนก่อน
คำนวณผลผลิตต่อปีว่าควรจะมีเท่าไหร่
จะได้ไปกำหนดโคต้าการปลูกให้มันเหมาะสมให้มันพร้อม
แล้วก็มีการจัดทำระบบฐานข้อมูลเกษตรกรรม
จะได้ใช้วางแผนการผลิตภาคเกษตรต่อไปด้วย
ใครดูแบบนี้บางคนบอกว่าโอ้ยหิวเหลือเกินเห็นทุเรียน
สาวกทุเรียนต้องหันมองสุภานีคุณผู้ชม
ได้ชิมหรือยังของคุณบอกว่าของคุณชิมทุเรียนไหนนะคะ
ทุเรียนจันทบุรี ดิฉันรอกินทุเรียนภูเขาไฟ
ที่ศรีสะเกดอยู่แต่ยังไม่ออก

ประมาณพฤษภาช่วงนี้กำลังแบบว่าออกลูกเล็ก
รอก่อนนะคะ รอก่อน อ่า

แต่ถ้าหากปลูกเยอะก็กลัวว่าจะล้นตลาดเสียราคาไปอีก

คือพอผลผลิตอันไหนราคาสูงปุ๊บก็ตามกันไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีการควบคุมช่วยกันดูแลหน่อย
ก็จะได้ส่งผลดีกับเกษตรกรเองด้วยนะคะ